มาตามนัดจริงๆตอกบัตรตรงเวลาจริงๆ

ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ยังนั่งคุยกับคุณวราพรอยู่มัน คลืนคลืนคลืนอยู่ข้าง นอกสตูดิโอเราเนี่ยนะครับ
ก็มาแล้วตามเวลาแล้วในพื้นที่ที่ทางกทมได้ประกาศเอาไว้เมื่อตอนเช้าด้วยนะคุณณัฐพงศ์
แม่นจริงๆ เพจกรุงเทพมหานคร เตือนเอาไว้เมื่อเจ็ดชั่วโมงที่แล้วบอกว่า สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาอาจจะมาก่อนเล็กน้อย ค่ะ ค่ะ อืม
ฝนเล็กน้อยปานกลางปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร

สายไหมคลองสำวาหลักสี่บางเขนจตุจักร
แล้วก็ราดพร้าว ซอยรอบๆไทยรัฐนี่แหละค่ะนะคะแถวๆนี้เลยโอ้โห
คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะก็คงจะได้เห็นฟ้าฝนแล้วค่ะ
มาแล้วนั่นหมายความว่าเราก็ต้องเตรียมตัวรับมือ
เราขึ้นเรด้าฟ้าฝนตอนนี้ให้ได้ดูกันนะคะ
ในพื้นที่ที่เห็นตรงจุดที่ เป็นสีแดงเนี่ยค่ะ ใจกลาง
ใจกลางเลยนะคะตกหนักมากนะคะคือสีแดงนะคะ
แล้วก็ค่อยกระจายกันออกมาเป็นสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะ
เย็นนี้ในช่วงเวลาเดินทางกลับก็คงจะต้องรับมือกันค่ะ
คนที่ออกมาทำงานนะคะในวันนี้ที่จะต้องเดินทาง
ก็ไม่รู้จะเป็นแบบวันพฤหัสที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ
วันนั้นติดทั่วกรุงจริงๆนะคะ อย่า ให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
คุณผู้ชมมาดูข่าวกันต่อเลย